ในช่วงแรกครับเป็นเหตุการณ์ที่ออกมาประมาณสักช่วงประมาณบ่ายสอง

บางคนตั้งข้อสังเกตว่าช่วงบ่ายกรุงเทพมหานครขอนแก่น
ฝนก็ยังไม่ตกแต่ทำไมฟ้าผ่าเปรี้ยงลงมาได้
เป็นคำสั่งฟ้าผ่าจากหัวหน้าคอสช.
ใช้อำนาจตามมาตรา สี่สิบสี่ ครับในการสั่งพักงาน
ผู้ว่ากอทมและนายกเทศมนตรีเมืองบ้านไผ่จังหวัดขอนแก่น
และบอกอีกด้วยนะครับว่าสั่งพักงานเนี่ยชั่วคราว
ไม่ได้รับผลตอบแทนจนกว่าจะมีคำสั่งเปลี่ยนแปลงครับ
เว็บไซต์ราชกิจจานุเบกษาเผยแพร่คำสั่ง
หัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือคสชนะครับ
เรื่องประกาศรายชื่อเจ้าหน้าที่ของรัฐ
ที่อยู่ระหว่างการถูกตรวจสอบเพิ่มเติม
เกี่ยวกับการทุจริตหรือประพฤติมิชอบ
ซึ่งเข้าข่ายเป็นความผิดตามกฎหมาย
โดยอาศัยอำนาจตามมาตรา สี่สิบสี่ ของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย
ฉบับชั่วคราวปี สองพัน
หม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัฒน์
ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร
ระงับปฏิบัติราชการหรือหน้าที่ในกรุงเทพมหานคร
เป็นการชั่วคราวแต่ยังไม่พ้นจากตำแหน่ง
จนกว่าจะเปลี่ยนแปลงคำสั่งนะครับ
โดยไม่ได้รับค่าตอบแทนในระหว่างนี้
และมีคำสั่งให้นายแพทย์เปรมศักดิ์เพียยุระนายกเทศมนตรีเมืองบ้านไผ่

ระงับการปฏิบัติราชการหรือหน้าที่ในเทศบาลเมืองบ้านไผ่เป็นการชั่วคราว
โดยยังไม่พ้นจากตำแหน่งจนกว่าจะเปลี่ยนแปลงคำสั่ง
และไม่ได้รับค่าตอบแทนเช่นกัน
พร้อมกันนี้ให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนั้นตรวจสอบข้อเท็จจริง
หากพบว่าไม่มีความผิดให้รายงานมายังนายกรัฐมนตรี
เพื่อพิจารณาเปลี่ยนแปลงคำสั่งต่อไปนะครับ
ในขณะที่อีกหนึ่งคนเมื่อสักครู่นี้ก็เพิ่งออกรายการถามตรงๆไปนะครับ
คุณวิราชจันพิทักษ์อดีตสสพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยบอกว่า
ส่วนตัวแล้วรู้สึกพอใจกับคำสั่งดังกล่าว
แม้จะช้าไปแต่ก็ถือว่าเป็นสิ่งยืนยันว่าสิ่งที่ตัวเองตรวจสอบนั้น
มีหลักฐานมีน้ำหนักเพียงพอ
การออกคำสั่งดังกล่าวจะทำให้การตรวจสอบทุจริตในกรุงเทพมหานครนั้นทำได้ง่ายขึ้น
และเชื่อว่านายกรัฐมนตรีคงพิจารณาอย่างรอบคอบแล้ว
รวมทั้งนะครับคุณวิราชเปิดเผยอีกว่า
ตอนนี้เนี่ยได้ยื่นเรื่องร้องเรียนเกี่ยวกับทุจริตในกรุงเทพมหานครไปแล้วกว่า สิบเจ็ด เรื่อง
และจะยังเดินหน้าตรวจสอบทุจริตต่อไป ยืนยันว่าไม่ได้เป็นศัตรูกับใคร
วันนี้มาออกรายการย้อนกลับไปเมื่อ สิบสาม กรกฎาคม
ก็มาคุยอีกรอบหนึ่งเรื่องเกี่ยวกับรถดับเพลิงกรุงเทพมหานครเหมือนกัน